นั้นเป็นสัตว์โลกใหม่หรือว่าลิงโลกใหม่

ตอนเกิดมามันตัวเท่านิ้วชี้ผมเนี่ยคุณผู้ชม

มันตัวใหญ่เท่าประมาณกระลอกถ้ามันโตเต็มวัย
ล่าสุดเจ้าของที่เขาซื้อมาเลี้ยงเขาดูดฝุ่นแล้วมันตกใจเสียงเครื่องดูดฝุ่น

ปีนไปบนต้นไม้แล้วมันก็ลงมาไม่ได้

เออสุดท้ายต้องให้กู้ภัยมาช่วยแต่ความช่วยเนี่ยมันยากลำบากเพราะตัวนิดเดียวนะฮะ
ลิงแบบนี้ย้ำแบบนี้ว่ามันเป็นลิงที่เลี้ยงได้นะฮะ
เป็นสัตว์ใกล้ศูนย์พันธุ์แต่มันถูกขึ้นทะเบียนว่ามันนำเข้าและเพาะเลี้ยงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
สุดท้ายเจ้าตัวนี้มันขึ้นไปบนต้นกล้ามปูตัวเบอร์เลอร์เลย
หมายถึงว่าต้นไม้ต้นเบลเลอร์นะแต่ตัวลิงมันตัวนิดเดียวนะนี่นี่เจ้าลิงเมโมเสสเนี่ย
นะครับนะฮะคือมันขึ้นไปเนี่ยต้นนี้มันสูงเกือบสิบเมตร
ไปทางไหนบ้างคล้ายกระลอกนะฮะ
หาอยู่นานหาไม่เจอครับ
สุดท้ายปพเทศบาลเมืองชายนาฏมาถึงแล้ว
ก็ถามว่าเฮ้ยไหนอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นนี่นี่
เลยวงกลมไว้ให้ดูนี่หน้าตาเป็นแบบนี้มันเกาะอยู่ตรงนี้
มันแอบนั่งอยู่บนกิ่งไม้ตัวเล็กนิดเดียวครับ
โตเต็มวัยมันก็เท่าฝ่ามือนี่เองแหละครับ
ท่าทางของมันค่อนข้างจะตื่นตนกนิดหน่อย
คล้ายกับมันกลัวตัวสั่นมองซ้ายมองขวา
ได้ยินเสียงคนทีมันก็วิ่งหนีที
พอโตมาหางมันจะยาวหน่อยนะฮะ
เจ้าลิงเนี่ยนะฮะมันก็อยู่บนต้นไม้
ส่วนเจ้าของลิงเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นคนเสื้อเขียวนี่
พี่คนนี้ครับอยู่ข้างล่าง
เขาบอกว่า เขาเนี่ยเป็นเจ้าของนะฮะเจ้าลิงตัวนี้
เจ้าของซื้อมาตอนนี้มันอายุสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะ
แล้วมันตกใจเสียงเครื่องดูดฝุ่นไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต
เจ้าหน้าที่ต้องปีนขึ้นไปจับมันลงมาแต่ว่ามันก็ไม่ง่าย
คุณผู้ชมเพราะลิงมันอยู่บนต้นไม้มันนิ่งซะที่ไหนล่ะ
มันก็ไปตรงนั้นทีไปตรงนี้ทีนะปพเองก็ปีนขึ้นไปสองคนช่วยกันจับ
ดักคนละทางพยายามหลอกล่อมันนะฮะคือพอจะเข้าไปมันก็จะกัดอะไรแบบนี้
แกล้งเอามือตบตบที่ต้นไม้พอมันเผลอก็คว้าคอมับเลย
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะนะฮะเนี่ยตบตบตบตบเอามาสินี่จับได้ต้องใส่ถุงมือนะเพราะมันจะกัดนะครับ
สุดท้ายจับได้ปลอดภัยครับคุณผู้ชมชาวบ้านก็ลุ้นกันยกใหญ่เจ้าของก็ลุ้นกัน
หน้าตามันเดี๋ยวขอดูหน้ามาหน่อยมันตื่นตกใจขนาดไหน
แต่จริงมันเป็นสัตว์ที่น่ารักนะครับเจ้าของพอลงมาปุ๊บเจ้าของรีบอุ้มเลย
เอาไปกอดมันให้มันหายตกใจนะเจ้าลาเต้สุดท้ายเจ้าของก็อุ้มแล้วก็เอากลับ
นี่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นะลิงมาโมเสสนะฮะสุดท้ายมันก็อะอยู่ในอ้อมอกของเจ้าของต่อไป เออเออเออ
เลี้ยงให้ดีครับนะขึ้นชื่อว่าลิงมันก็ซุกซนเป็นธรรมดา นะค่ รับมันจะกินพวกเกสรดอกไม้เป็น พืชกินกินพืชเป็นหลักอะ อืมนะฮะ ใช ค่ะ ใช่